คุณผู้ชมฮะเรื่องราวชีวิตของหมอปอครับ
ซึ่งเป็นแพทย์สาวอนาคตไกลนะฮะ
ก็เป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่มีชื่อเสียงเหมือนกัน
แต่ว่าเธอเสียชีวิตนะครับ
ดังนั้นเพื่อนก็แห่อาลัยกันนะฮะ

โพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปของหมอปอ
หรือว่าแพทย์แผนไทยประยุกต์กันสุดาวิชัยศึกนะครับ

บอกว่าหลายคนถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมอปอ

เมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมหมอปอมีอาการไข้หนาวสั่น
อุณหภูมิร่างกายสูงกว่า สามสิบแปด องศา
และกินยาแล้วก็พักที่บ้านนะครับ
ธันวาคมก็นอนที่บ้านพัก
แต่มีไข้สูงกลางคืนไข้สูงเกือบสี่สิบองศา

ไม่พบโรคไม่เจอต้นต่อของอาการนะครับ
ธันวาคมโอ้ไข้ยังสูงอยู่เลยคุณ

หลังจากนั้นนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสโดนเจาะเลือด
ยังหาสาเหตุของโรคไม่เจอ

ขอกลับไปพักฟื้นที่บ้านนะครับที่ราชบุรีนะฮะ

มกราคมยังมีไข้อยู่
นี่ไข้ต่อเนื่องนะเป็นสิบสิบวันแล้วนะฮะ

กระทั่งหกมกราคมมีภาวะหัวใจหยุดเต้น
ก็ปั๊มหัวใจไปหลายครั้งกลับคืนมาได้ทุกรอบนะ
แต่หมอแจ้งว่าสมองขาดเลือดแล้ว

หลังจากนั้นก็ใช้เครื่องช่วยหายใจ

ก็ร่างกายไม่ตอบสนองเพิ่มเติม
ช่วงบ่ายหมอปอจากไปอย่างสงบนะครับ
ก่อนหน้านี้หมอปอแข็งแรงมาโดยตลอดนะครับ

เมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมหมอปอไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มสาม
หลังจากนั้นก็มีอาการวันที่สิบเจ็ดธันวาคม

ว่าไม่รู้จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการฉีดวัคซีนหรือเปล่า
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่วัดหลวง
ที่ตำบลวังเย็นอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรีนะครับ
ซึ่งมีพิธีชาปนกิจบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
คุณพ่อสุรพลวิชัยศึกอายุหกสิบแปดปี
พ่อของหมอปอก็ยังทำใจไม่ได้เลยนะคุณนะ
แล้วก็ช่วงที่ระหว่างนั่งฟังพระเทศคุณพ่อก็น้ำตาคลอเบ้าตลอดนะครับ
คุณพ่อบอกว่าอยู่กับหมอปอแค่สองคน
มีลูกสาวเพียงคนเดียวภรรยาก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้ว
ด้านของเพื่อนสนิทแล้วก็ตัวแทนของพ่อเปิดเผยนะครับว่า
ปอเป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
แล้วก็เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเข็มสามเป็นไฟเซอร์
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตหมอลงความเห็นว่าเป็นไข้
ไม่ทราบสาเหตุกับต่อมน้ำเหลืองโต
ซึ่งหลังจากจัดงานศพของหมอปอแล้วนะครับ
พ่อเพื่อนแล้วก็ญาติญาติจะลองยื่นเรื่องถึงสปสช.
เรื่องของการเยียวยานะครับ
เพราะว่าสงสัยว่าจะเกิดจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หรือเปล่า

คุณเพราะหลายคนที่ดูข่าวนี้ก็กังวลใจไงคะ
ใช่นะฮะแล้วก็คนในครอบครัวบอกว่าปัจจัยเดียว
ที่ทำให้หมอปอเกิดอาการต่างแบบนี้
คือหลังจากไปฉีดวัคซีนป้องกันนะฮะ
อันนี้เราเราก็ไม่ได้โทษว่ามันจะเกิดจากวัคซีนไฟเซอร์เนาะ
แต่ว่านั่นก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะเขาได้รับไป
ก่อนที่มีอาการป่วยเป็นสาเหตุเดียวนะตอนนี้
จากคนแข็งแรงนะฮะอาจจะยื่นไปที่สปสชเขตหกระยอง

ซึ่งว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ หลังจากฉีดวัคซีนเนาะ
เราก็ไม่ได้โทษนะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะได้รับ

แล้วอุปนิสัยแล้วก็ ด้านร่างกายมีโรคประจำตัวหรือสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ?
ประจำตัวตอนนี้ไม่มีเขาเป็นคนแข็งแรง
ออกกำลังกายวิ่งเล่นซิกแพคอะไรต่างๆเนี่ยตลอดอยู่แล้ว อืม
เดี๋ยวต้องหาสาเหตุนะคะแล้วก็ต้องการคำตอบด้วยคุณผู้ชม